อะไรให้ฟังเรื่องของคำพูดเนี่ยบางทีต้องระวังนะ
โดยเฉพาะเวลาเราคุยกับสาวเนี่ยคำพูดนี่สำคัญ

ว่าเดี๋ยวนี้คุณทวมขึ้นนะ
ไม่ได้นะพูดอย่างนี้ถ้าอย่างนี้มีเรื่องนะเออถูกมีเรื่อง

ท้องคนกำลังตั้งคัน
อย่างนี้ อย่างนั้นไม่เท่าไหร่ถ้าหันมาทางนี้แล้วบอกช่วงนี้อ้วนขึ้นท้วมขึ้นนะ

แต่บางครั้งบางคราถ้าคุณพูดไม่ดีไม่ใช่แค่คนนะ
สัตว์เขาก็โกรธได้เหมือนกันนะคะ

ถ้าเรารวยนะ เราจะซื้อแมวตัวใหม่มาอยู่กับเรา

เออให้มันรู้สักบ้าง

เขาพูดว่ายังไงนะ
ถ้าเรารวยนะเราจะซื้อแมวตัวใหม่

ตัวใหม่เหรอตัวใหม่เหรอ

เขาอาจจะเรียกว่าแมวตะปบก็จริง

แล้วนี่เราต้องตัดเป็นช็อตช้าช้า

เพื่อให้ได้เห็นพฤติกรรมของแมวตัวนี้

คุณผู้ชมคุณเคยมีปัญหากับแมวไหม

ดูซิว่าพูดไม่ถูกหูแมวมันเป็นอย่างนี้จริงหรือไม่

เคยทั้งโดนแมวตบโดนหนูตบ

คุณนี่น่ากลัวเนอะ ตบคุณด้วยอะ